มาถึงช่วงส่องคลิปเด็ดกันหน่อยครับคุณผู้ชม
วันนี้มีคลิปหลากหลายเหตุการณ์มาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ว่าเป็นคลิปเรื่องของอุทาหรณ์ด้วย
จู่มีผู้ชายใส่ชุดดำเสื้อแจ็คเก็ต
หมวกกันน็อกแล้วมีปืนวิ่งหนีเข้าไปนี่ฮะ
ผู้ชายคนนี้จะทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
ก็เลยขอตรวจค้นผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหนีขับรถเข้าไปจอด
เขาก็พักผ่อนกันอยู่นะฮะ
อยู่ก็บุกเข้าไปได้อย่างนี้เลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นย่านสแหมดำครับ
ผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าไปตรงสุดทางเดินแล้วเนี่ย
ตำรวจสายตรวจเดินตามเข้าไปแต่คนร้าย
จังหวะนั้นชักปืนยิงสวนใส่ตำรวจครับ

สักพักหนึ่งคนร้ายวิ่งออกมาจากมุมมืด

มือเขานี่ปีนปืนสองกระบอกทีเดียวนะฮะ

ยิงใส่ตำรวจมือซ้ายหนึ่งกระบอก

ตำรวจก็ต้องวิ่งออกมาเอาตัวรอดก่อน
ได้นำมาโพสต์ช่วงดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง

แต่คนร้ายเปิดฉากยิงใส่ตำรวจซะก่อนแล้วก็หลบหนีไป
นะคือทีมข่าวเราก็เห็นคลิปนี้

ยังไม่รู้ยังไม่มั่นใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงไหนอย่างไร
ตำรวจสายตรวจในคลิปก็ไม่ได้รายงานต้นสังกัดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เอาเป็นว่าก็เอาคลิปนี้มาให้ดูเดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจสอบก่อน
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรและผู้ชายคนนี้ไปทำผิดอะไรมา
เดี๋ยวจะเรียกสายตรวจมาสอบส่วนด้วยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไร
กลับมากลางคืนเนอะล็อกห้องให้ดีเนอะ
เพราะเหตุการณ์นี้โชคดีอย่างหนึ่งคือคนร้ายไม่ได้เข้าไปในห้องของใคร
แล้วปืนไม่ได้ยิงทำให้ใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต